คุณผู้ชมคะชาวนาตำบลตาอ่องเจงอำเภอเมืองสุรินทร์ได้ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
รวมกลุ่มกันปลูกข้าวหอมมะลิขายเมล็ดพันธุ์ข้าวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ชาวนาตำบลตาอ่องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ต่างนำข้าวเปลือกที่เพิ่งเกี่ยวจากแปลงนาไปตาก
ภายในลานตากข้าวเปลือกศูนย์ส่งเสริม
และผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนประจำตำบล

การปฏิบัติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลนะคะ

ในตำบลนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวหอมมะลิพันกขหนึ่ง
เน้นการปลูกเพื่อนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน
และนำออกจำหน่ายให้หน่วยงานราชการหรือห้างร้าน

โดยมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามากำกับดูแล
ควบคุมคุณภาพเมล็ดข้าวอย่างใกล้ชิด
ทำให้สามารถขายเมล็ดพันธุ์ข้าวได้อย่างต่ำราคากิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทค่ะ
นายสมโพธิสมมีชาวบ้านตาอ่องบอกว่า
ศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชน
ตำบลตาอ่องมีสมาชิก สี่สิบสอง คนนะคะ
พื้นที่ปลูกกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ไร่

นำไปคัดคุณภาพและตรวจสอบเมล็ดข้าวอื่นเจือปนแล้ว
กิน ห้า เมล็ด ก็จะถูกคัดให้เป็นข้าวพันธุ์ แต่หากมีเมล็ดข้าวอื่นเจือปนมากกว่านี้จะถูกคัดให้เป็นข้าวเปลือกคุณภาพ นายสมโพธิบอกว่าสำหรับการปลูกข้าวโดยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ผ่านการคัดเลือก
หากใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวจะประหยัดได้มาก
เพราะว่าหนึ่งไร่ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวเพียง แปด กิโลกรัม

เมล็ดพันธุ์มากถึง สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ